แล้วกันนะคะกับคุณแม่คนนี้แต่งงานไปแล้วมีลูกหนึ่งไปแล้วนะคะ

โอ้โหนี่คุณแม่ลูกหนึ่งคุณ

ล่าสุดโพสต์รูปในอินสตาแกรมส่วนตัว
แปลงโฉมเป็นครูสาวสุดเซ็กซี่เลยนะ
เพื่อร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดเพื่อนร่วมกวนเพื่อนซีค่ะ
งานนี้ค่ะก็ทำเอาเพื่อนแล้วก็ชาวเน็ตนะ
เข้ามาชื่นชมความสวยแล้วก็ความเซ็กซี่ของแม่เป้ยเป็นจำนวนมากเลยคุณ
แต่คอมเมนต์หนึ่งนะที่จะถูกใจชาวเน็ตแล้วก็ได้ยอดไลค์แบบถล่มทลาย
ก็คงหนีไม่พ้นโพสต์ของเพื่อนซีค่ะอย่างคุณนิน่านะ
โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าจะได้น้องให้โปรดก็วันนี้แหละฉันว่านะคะ
งานนี้ก็คงต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะคะ
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ได้เฮกันหรือเปล่าค่ะคุณ
นอกจากนี่ชาวเน็ตชื่นชมภาพนี้ด้วยนะคะ ที่คุณแม่เป้ยสวมบทเป็นคุณครูสาวนะคะ ค่ะ

ทำท่านี่ตีก้นนะคะคุณสามี
บอกเลยว่าคืนนี้นะคะท่าทางจะมีน้องให้น้องโปรดแน่นอน
แล้วก็นะคะเขียนแคปชั่นด้วยว่าคุณป๊อปเนี่ยอย่าดื้อมากนะคะ

อะไรจะขนาดนั้นนะคะ